จริงไหมคะเคยแอบมีเซ็กบนรถถังรถทหารเนี่ย

แล้วที่สุดของการมีเซ็กคือนานสามชั่วโมงเลยลูก

ไม่ถนัดอีกเขย่งอีก

วัสดีค่ะสวัสดี

แจ้งเกิดกับลุคเปรี้ยวแบบนี้

แต่ทุกอย่างทุกวันหรือทุกลุคอะไรอย่างนี้

ผมก็ทำให้ทุกอย่างเขาจัดการ ให้หมดใช่ ใช่ จริงเหรอ

รายการสุดฤทธิสุดเดชมันต้องอย่างนี้เหรอคะ?

ลุคไหนที่พุกกะล่อนชอบที่สุดคะ?
ที่หนูชอบที่สุดเลยก็คือลุคที่หนูถ่ายคลิปกับพี่มิกเฉลิมศรี
เดินกันในหมู่บ้านเป็นคลิปก็ คือเหมือนคืนเดียวล้านวิวเลยในรีวไอจี อ๋อหรอ

มันยังไงเอาโทษนะถ้าพี่ใส่มันติดติดง่ามอะ
หนูมันเลิศหนูมัน keep look หนูมันแบบว่าราชินีนะเนี่ย

เอออะแต่ว่าถามถึงลุคเนาะก็ อะนั่งหน่อยก็ได้ค่ะ ค่ะ อะได้ค่ะ
ลุคไหนที่แบบว่าแต่งแล้วแบบดราม่าคนด่าเยอะสุดอะ
โอ้โหก็ต้องเป็นลุคตำนานอยู่แล้ว
เขามาจับกันตามสยามอะไรอย่างนี้ค่ะ
ฉันจะทำอะไรให้เป็นกระแส ถ้าไปเล่นเฉยๆเขาเล่นกันหมด

กำกลามผู้ชายมีซิกแพคอะไรอย่างเงี้ย

ลงไปก็คืนเดียวสี่ล้านวิว

รีวิวชีวิตชายแท้หน่อยอยากรู้

ก็แจ้งเกิดจากแบบว่ายุคเน็ตไอดอล

เพราะเราโตในกรมทหารเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเพื่อนเป็นแก๊ง
เพื่อนผู้ชายในกรมยี่สิบคนอะ

แล้วโรงเรียนที่เราเรียนมมต้นก่อนนะฮะ

เราแทบจะไม่ได้มีโอกาสไปเจอคนข้างนอกเลยว่าแบบ
อุ้ยมันมีตุ๊ดนะมันมี อาชีพเนอะ อ๋อ
เรารู้แค่ว่าแม่บอกให้เป็นทหารเราก็ต้องเป็นทหาร

ใช่ค่ะเราไม่มีสิทธิ์ได้แบบมีความคิดเป็นของตัวเองเลยว่า

คือตอนนั้นก็คือแบบมาลุคแบบแมนมาก กล้ามเกิ้ม โอ้โหทำทุกอย่าง
กล้าม ฉ่ำซิกแพคฉ่ำ ซิกแพค

แล้วยังเออแล้วยังไงตอนไหนไปชอบผู้ชายกันตอนไหนอะ

เราไม่ชอบสิ่งที่แบบกำลังทำอยู่

หรือแบบทำไมต้องทำอะไรแบบนี้
แค่รู้สึกไม่ชอบแต่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไร

เพราะว่า ก็กลุ่มเพื่อน ผู้ชายมีแฟนอะแฟน ผู้ผู้หญิง

คือตอนนั้นไม่รู้อะก็ผมติ่งๆอะไร
เราแค่แบบอยากมีแค่จับมือแบบเหมือนที่เพื่อนผู้ชายคนอื่นทำ
อ่า เพราะเรากลัวจะโดนล้อแบบอุ๊ยมึงติ๋มมึง หวานปะเนี่ย มึงไม่มี แฟนอะไรอย่างเงี้ย อืม อืม อืม
แต่ด้วยความที่แมนของน้องฟุ๊กเคยมีวีรกรรมแบบถือขวานจะจามหน้าเพื่อนเลยเหรอ?
เหมือนยุคที่แบบเราอยู่กับแก๊งเพื่อนผู้ชายอย่างเงี้ย
มันก็จะมีแบบไปไล่ฟันโรงเรียนนั้นโรงเรียนนี้ตียกกลุ่มยกพวกตีกัน

มากันสามคันคันละสองคน คือหนูกระโดดลงมา

หันไปขวานอะขวานสีแดงๆอะ

หล่อมาก เออ หัวหน้าหันหลังดีกว่า

เลือดเต็มตัวเลย จามเข้าหลังหัว หัวหนูเนี่ย ไม่รู้เลยเราวิ่งมันชามั้ง หัวเราหรือหัว เอาไม่รู้
เราวิ่งเราตื่นเต้นอะวิ่งหนีอย่างเดียวเพื่อนอุ้มเลยขึ้นแท็กซี่ไปโรงพยาบาลเลย
แล้วเราไม่ได้ไปจามเขาต่อเหรอ อ๋อ ไม่ได้จาม กลัวใจคือก็ไม่กล้าสู้ใครอยู่แล้ว

ตีกันผ่านไปแล้วแต่มันมีเรื่องราวอีก
เรื่องราวที่เป็นที่สุดอีก จริงไหมคะเคยแอบมีเซ็กบนรถถังรถทหารเนี่ย ค่ะ คือ คือเป็นรถทหารที่ใหญ่ๆแล้วข้างหลังเหมือนรถแบบเหมือนรถหกล้อแล้วสิบล้ออะไรอย่างเงี้ยจริงคือถ้าไม่ใช่รายการที่หนูไม่อยากพูดเลยอะคือหนูไม่รู้มันเกิดอะไรนะ คือคือสรุปว่าจริง
ก็เดินไปจนไปเจอรถที่เป็นรถบรรทุกใหญ่ๆอะค่ะ
แล้วข้างหลังเขาก็ขนพวกหญ้าเทียมที่จะไปจัดงานทหารอะไรอย่างเงี้ยแบบ อีหญ้าใหญ่ๆอะ แล้ว อ่าอ่าอ่า เออ

แตะลองนั่นลองนี่อะไรเงี้ยสุด ลองใส่ลองเนี่ยแต่มันไม่สำเร็จ อ่า

อ๋อ ต่างคนต่างไม่รู้เรื่องอะไร

แบบผู้หญิงหรือผู้ชาย ไม่inner นิ่งมากแบบผู้ชาย
ปกติเลยไม่มีการแบบไม่มีเลยคือนิ่ง ต้องเป็นเขาหนูต้องอยู่เฉย ใครลุกใครแบบใครล้ำ คือลูกสวยมาตั้งแต่เด็กนะลูก

มีลูกไปแล้วค่ะ๒ปีก่อนแล้วค่ะ

แต่ก็จะแบบมีแบบว่าแบบมีแบบในบ้านแบบจับจับแต่แต่เฉยแบบเหมือนแบบ เป็นการอยากรู้อยากลองอะไรอ๋อ

นี่แรดตั้งแต่เด็กนะลูกนะ
เหตุการณ์ที่ทำให้คนพบตัวเองที่สุดของการเสียสาวครั้งแรกเนี่ยมันเป็นแบบไหน?
มันเริ่มจากพ่อเสียค่ะแล้วเราตอนนั้น เริ่มมีชื่อเสียงแล้วพ่อเสีย เออ
พอดีปุ๊บเราก็เริ่มมีชื่อเสียงหลังจากบวชเสร็จเราก็เริ่มดังขึ้นเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ได้แบบพาแฟนคนนี้ค่ะมาหาแม่

ทีเนี้ยในกรมทหารนะครับบ้านไม่ได้ใหญ่เป็นบ้านพักสวัสดิการ

เราไม่รู้ว่าตอนกลางคืนเราไปเผลอนอนกอดเขาตอนไหน

แม่ก็เห็นว่าเนี่ยเรานอนกอดนะอะไรอย่างเงี้ย

เราก็ตื่นมาอาบน้ำออกมาแม่วันนี้กิน

หนูก็บอกว่าเอ้าก็ก็เป็นแฟนกันคบกันกับน้องอะไรเงี้ย อ๋อเราก็

ดูแลแม่ได้ดูแลครอบครัวได้
เขาก็ค่อยๆเข้าใจขึ้นเข้าใจขึ้น

ห้องน้ำเหรอเลย คือที่มันนานเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ว่าแบบมีอะไรกันนานนะ
คือหมายถึงว่ามันเป็นช่วงหลังมาแล้ว

ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรคือถ้าเขาอยากมีหนูก็มีได้อะไรเงี้ย อ่า
แต่ต้องบอกว่าเราเราโตแล้วเราเทคยาแล้ว
แต่เขาที่กำลังจะโตขึ้นความต้องการหรือฮอร์โมนเขามากขึ้นเรื่อยๆ

เขาก็อยากจะมีมีมีเซ็กอะไรเงี้ยแต่เราอะไม่ค่อยชอบเรื่องเซ็กอ่า

ไอ้สามชั่วโมงที่มันนานเนี่ย เพราะว่ามันไม่ได้ทำท่า basic
ไงมันแบบอะลองยืนสิอ่า
ไม่ได้อีกกูสูงกูสูงกว่าผัว ไม่ได้อีกขย่งอีก ไปนอนครึ่งเตียงสิ

จนแบบ เออท่าเดิมเหอะ กลับมา เออนอนคว่ำนอนหงาย เถอะ เออ เบสิกดีกว่า เออ พูดถึง
เรื่องนี้บ้างฟุกกะล่อนกับสิทธิ์ แอล จี บี ที คิว

เพราะว่าฟุ๊กก็เป็นคนหนึ่งที่ออกมาเรียกร้อง

หลายครั้งที่เราเห็นมีเรื่องรัฐบงรัฐบาลอะไรอย่างเงี้ย

อะเราจะใกล้จะได้รัฐบาลใหม่แล้ว

เพราะต้องบอกก่อนว่าสมรสเท่าเทียมเนี่ย

คืออะไรมันพิเศษอะไรฉันไม่เห็นต้องสนใจเลย

มันมีเรื่องของการใช้ชีวิตมากกว่านั้น ซึ่งมัน
ตรงกับหนูมากอย่างหนูเนี่ยพ่อแม่ตายหมดแล้ว

เพราะฉะนั้นอะหนูป่วยหนูเป็นอะไรเนี่ย

เรียกร้องว่าแบบเราต้องขอพิเศษกว่าผู้หญิงผู้ชายที่
เขาแต่งงานกันปกติจดทะเบียนสมรสปกติแค่นั้นเอง เพราะว่า
มันมีผลเรื่องการใช้ชีวิต เราไม่ได้แบบว่า ฉัน อยากมีผัว ฉันอยากเป็นนาง เปล่า ใช่มันคือเรื่องของการใช้ชีวิตใช่ ค่ะ ใช่ ไม่ใช่ ไม่ใช่เราไม่ได้อยากแบบอุ๊ยพิเศษกว่าใคร
หรือจะเอาพรบอื่นที่แบบเราพิเศษกว่าไม่ใช่
เราอยากได้ความเท่าเทียมกันกับทุกคนเฉย

เราก็รู้สึกว่าโอเคถ้าเราโตแล้วอะ

เราก็ไปครั้งแรกโดยที่เราไม่รู้เลยว่าเขาไม่รับหรืออะไร
แล้วก็ไปแบบอุ๊ยขนเพื่อนเลย
ไปหกคนอยากบริจาคมาก
ก็ไปถึงปึ้งเขาพอเขาเห็นปุ๊บเขาพูดเลยว่าแบบ
เขาก็ขออนุญาตไม่รับเลือดของ

เขาก็บอกว่าคนที่มีความหลากหลายทางเพศเนี่ย
มีเลือดเนี่ยเสี่ยงสูงกว่า

ถ้าถามตรงๆตอนนั้นน้อยใจไหมคะที่คิดว่าเราแบบ

เพราะว่าบางคนเนี่ยที่เป็นเก้งเป็นเป็นเกย์อะไรเงี้ย ค่ะ

ถ้าอุ้ยคนนี้สาวหน่อยยังช่วยหนูปากแดง

แต่ว่าทุกวันนี้ก็ยังเขาก็ยังประกาศนะคะว่าเลือดขาดแคลนตลอดเวลา
ซึ่งเราเป็นคนที่อยากบริจาคเลือดมากๆเราก็ไม่มีโอกาสนั้น

วันไหนตื่นตื่นเช้าออกมาไม่เจอกระเทยนี่แสดงว่าไม่ถึงไทยแลนด์นะ
จริงตื่นมาไม่มีนี่คือแบบว่าโอ้โห โลกเปลี่ยนหรือเปล่า

เออจากทั้งหมดทั้งมวลอยากจะแชร์อะไรไหมคะเรื่องราวเนี่ยเรื่องครอบครัวเรื่องที่เราเจอมาเนี่ยค่ะ
เรื่องความตายละกันเพราะว่าต้องบอกว่าบ้านหนูเนี่ยความตายเป็นเรื่องธรรมดามาก

ใช่เพราะว่ามันจะมีลิ้นชักลิ้นชักหนึ่งที่บ้านหนูอะที่เป็นลิ้นชักความตายเลย
คือตอนเด็กหนูเห็นแม่พูดกับพ่อตลอดว่าเนี่ยอุ๊ยถ้าตายนะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้
จนพ่อตายแม่ก็ไปเปิดลิ้นชักนั้นหยิบเอกสารทำเรื่องครึ่งวันเสร็จเลย
เราก็โอเคโอเคเพราะพ่อตายมาแปดปีที่แล้วเราก็ยังเด็กอยู่เนาะ
จนทุกวันนี้ก่อนที่แม่จะตายค่ะ พูดทุกวัน
เดี๋ยวแม่ตายนะไปเปิดลิ้นชักชั้นนี้นะลิ้นชักแม่
แม่เตรียมทุกอย่างไว้หมดแล้วประกันโทรเบอร์นี้เบอร์นี้โทรหาลุงคนนี้
อะไรเงี้ยพูดทุกวันเราคิดว่าแบบเมาแหละพูดอะไรเงี้ย
วันที่เขาตายจริงเรากลับมาเปิดเก๊ะทุกอย่างครบหมดแล้วเราทำเรื่องเสร็จภายในแบบแป๊บเดียว
หนูคิดว่าถ้ามันไม่มีลิ้นชักตรงเนี้ยหรือเอกสารตรงเนี้ย

เห็นไหมแม่พ่อแม่เขารักเธอ นะเขาเรียบร้อย

เรื่องราวให้เราแบบสอนเราใช้ชีวิตต่ออีก
บอกแฟนว่าเนี่ยหนูตายนะเดี๋ยวเตรียมนะเดี๋ยว มึงพูดอะไรของมึงเนี่ยอะไรเงี้ยแล้วบอกก็ก็เตรียมมาเห็นแม่ อ่า
มากจริงๆนะคะ คือ ปกติ นางไม่ค่อยได้มารายการอย่างนี้อยู่แล้ว แหละ ค่ะขอบคุณมาก ยินดีมาก ไม่ ค่อยรับรายการเพราะหนูอะพูดน้อยไม่ค่อยพูด อะไรนะคะ คำถามสุดท้ายอ๋อ คำถามสุดท้าย
ถามว่าอะไรวะลืม มาอ๋อคำถามสุดท้ายก็คือ มารายการสุดฤทธิ์สุดเดชเป็นไงบ้างคะ ต้องอวยพี่แล้วล่ะค่ะอวยยศหนึ่งค่ะ คือต้องบอกว่า

แบบนี้ ขอยังสวยแบบนี้อยู่ โอ้ยวันนี้นะคะก็ขอบคุณร้าน

สายดื่มสายชิลแวะออกมาชิลกันได้นะคะ
มัยนะคะ แล้วก็ติดตามโปรโมชั่นดีๆนะคะ ผ่าน Facebook
โทรได้ที่ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หก สาม สอง สี่ หก สาม นั่นเองค่ะ

เอามีเพลงเหรอคะ เออเต้นตามพี่แจ๊คอะ ใช่

เอาเหรออย่างนี้เลยเหรอ แต่ตอนนี้เหมือนแบบพอได้จมูกมันโด่งเราก็รู้สึกว่า